มาจ้าปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ร้อนจ้า
เช้าอากาศหนาวแบบนี้เชิญนะจ๊ะชิสาน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก
ตัวละห้าบาทเท่านั้นราคาก็ประหยัดด้วยจ้ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อน
หนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะหลายคนจับตาดูว่าพายุ
ลูกใหม่ที่จะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยส่งผลกระทบพื้นที่ไหนบ้าง
รุนแรงมากน้อยเพียงใดบอกเลยนะคะว่าไม่แรงมากนักค่ะ
จะทำให้แถบแถบอุบลราชธานีศรีสะเกษฝนตกในวันพรุ่งนี้โปรยปลายหยุมหยิมเป็นละอองเบา
พอให้ชุ่มฉ่ำขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวดูข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาลูกนี้ล่ะค่ะ
นะคะเป็นพายุลูกล่าสุดนะคะนั่นก็คือพายุเอตาวเป็นชื่ออเมริกันนะคะ
ตอนนี้ขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วนะคะพอขึ้นฝั่งจากโซนร้อนมันก็จะอ่อนกำลังลงกลายเป็น
เพราะฉะนั้นแถบประเทศจังหวัดที่ติดกับกัมพูชานี่แหละค่ะ
ก็คืออุบลศรีสะเกดสุรินก็จะมีฝนตกเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของพื้นที่ที่จะมีอากาศหนาวเย็นก็คือพื้นที่ที่มีเส้นสีน้ำเงินเส้นพันสิบสี่พาดผ่านเนี่ยนะคะ
คืออีสานตอนบนภาคเหนือเนี่ยยังคงมีอากาศหนาวส่วนเส้นสีแดงเนี่ยเป็นเส้นร้อนชื้นนะคะ
ก็ทำให้สภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะแปรปรวนเล็กน้อยส่วนมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะ
ก็ค่อยแผ่ลงมาเรื่อยแล้วเห็นจากภาพนี้ชัดเจน
ลูกนี้แหละค่ะคุณผู้ชมไปดูกันต่อนะคะที่ลักษณะของฝนค่ะ
ที่จะตกมาในช่วงเวลาต่างต่างนะคะเช้าเช้าแบบนี้
สำหรับตอนบนส่วนตอนล่างภาคใต้เนี่ยยังคงมีฝน
แต่ก็เบาบางลงเล็กน้อยเพราะว่ามันถูกพายุเอเตาเนี่ย
ส่วนพายุที่จะตามมานอกจากเอตาวยังมีอีกลูกหนึ่งนะคะ
จะมีผลช่วงวันที่สิบห้าเป็นต้นไปนะคะ

ภาพรวมแล้ววันนี้อากาศก็เริ่มเย็นสบายขึ้นไปนะคะเพราะว่าลมแรงมากขึ้น
อิทธิพลมวลเย็นจากจีนก็แผ่ลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอุณหภูมิเนี่ยก็จะลดต่ำลงไปอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
มีลมแรงยอดดอยยอดภูอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ
ขณะที่ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของคลื่นหน่อยค่ะ
เพราะว่ามีโอกาสเกิดคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรโดยเฉพาะแถบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันอาจจะมีฝนตกในช่วงของจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลก็คือตอนล่างของภาคนั่นเอง
สำหรับกรุงเทพมหานครค่ะอากาศดีนะคะประมาณอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ
เช้าแบบนี้อากาศเย็นลมแรงนะคะแต่พอสายมาค่ะก็จะมีแดดหน่อยเพราะว่าอาจจะมีพื้นที่ของปูนเยอะก็ทำให้เกิดการตกกระทบของแสงนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมจับตาดูพายุหว่ามก๋อนะคะที่ตอนนี้อยู่แถบประเทศฟิลิปปินส์ค่ะก็จะเคลื่อนเข้ามาสู่ประเทศไทยได้
ข่าวว่าลูกนี้ใหญ่กว่าเอตาวด้วยแต่ว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไรรอติดตามในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะไปดูแล้วลูกค้าก่อนค่ะคนเยอะมากสวัสดีค่ะ